คุณผู้ชมทีนี้มาดูอันไหนต่อคะ
ไปอุบลรัชธานีไฟไหม้นะฮะ ค่ะ

ลองนึกภาพดูว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรารักเราหวงเนี่ย

พังทลายไปต่อหน้าต่อตาจะเป็นยังไง

แล้วไฟไหม้ต่อหน้าต่อตาแบบนี้ค่ะ
ช่วยลูกช่วยหลานด้วยเลย
จอดจอดจอดสายไฟสายไฟสายไฟ โดนดับเพิ่มเลยจักใส่โอ้ย สายไฟสายไฟ

คือเป็นภาพที่บีบหัวใจมากเลยนะคะ

สุดท้ายไฟไหม้แล้วโหมแรงแบบนี้นะคะ

ที่เอาชีวิตรอดออกมาได้ก่อนนะคะ ใช่ครับ

ร้องไห้แทบปานจะขาดใจแบบนี้ค่ะ
นั่งมองบ้านตัวเองถูกไฟไหม้แบบนี้คือทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ตอนแรกที่ชาวบ้านเขาเห็นเนี่ยเขาพยายามช่วยนะ
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงรอบแรกตั้งแต่เริ่มไฟลุกไหม้แล้ว
แต่ยังไม่มีวิแววของรถดับเพลิงเข้ามาในพื้นที่ค่ะ

เปลวไฟเนี่ยมันได้โหมไหม้อย่างรวดเร็วนะคะ
จนกระทั่งลุกลามไปทั่วบ้าน
คุณยายนั่งมองนั่งพนมมือแบบนี้ร้องไห้จะเป็นลมแล้วอะค่ะ
ยกมือพนมอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหน่อยได้ไหม

ไลฟ์ภาพเหตุการณ์พยายามที่จะบอกจุดพิกัด
ก็คือบ้านเลขที่ สิบเก้า หมู่ที่ สิบ ตำบลนาเกษม
อำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
คือที่ไลฟ์พยายามบอกจุดพิกัด
ต้องการขอความช่วยเหลือใครก็ได้
อยู่ใกล้กับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะ

ให้มาช่วยดับเพลิงที่บ้านหลังนี้ค่ะ
โดยจุดที่ดับเพลิงที่ใกล้สุดนี้
ล้ที่สุดก็คืออบตนาเกษมนะคะ
แต่เขาบอกว่ารอแล้วรอเล่า
ไม่มีรถดับเพลิงมาแม้แต่คันเดียวนะคะ
ชาวเน็ตก็พากันตำหนิเจ้าหน้าที่ดับเพลิง

สุดท้ายแล้วเวลาผ่านไปราวครึ่งชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม
รถดับเพลิงของอบตโคกชำแหละ

ไฟไหม้บ้านของคุณยายไปทั้งหลังแล้วอะค่ะ
ที่สุดแล้วไม่เหลืออะไรเลยนะคะ
ไม่เหลืออะไรแม้แต่ชิ้นเดียวเลยค่ะ
ดำเป็นตอตะโกแบบนี้นะคะ

ยายเอาชีวิตรอดมาได้พร้อมกับน้องหมานะคะ

ผู้ชม ครับ ไหม้ต่อหน้า
ไม่ต่อหน้าต่อตาคือเห็นอยู่ว่า
ทรัพย์สินที่ตัวเองสร้างมากับน้ำพักน้ำแรงเนี่ยมัน

แต่มันทำอะไรไม่ได้ดูคุณยายค่ะคุณยาย

แชร์สมุดบัญชีเงินฝากของคุณยายทองเหรียญนะคะ
เพื่ออยากให้คุณผู้ชมคนไทยที่ใจบุญนะคะ
ช่วยกันบริจาคเงินช่วยเหลือคุณยาย
นี่ดูสิซากรถจักรยานนะคะ
คุณผู้ชมใครที่เอ็นดูสงสารคุณยายนะคะ
เลขบัญชีของคุณยายขึ้นให้อยู่หน้าจอแล้วนะคะ

คุณเพชรสหรัฐศิลปินค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์นะคะ

ช่วยสร้างบ้านใหม่ให้กับคุณยายแล้วนะคะ
ส่วนใครใจบุญช่วยอีกแรงหนึ่งไหม
ยอดเยี่ยมมากพี่เพชรมาก่อนเพื่อนเลย พี่เพชรสุดยอดมาไวมากเลยนะคะโอ้คุณยายขา

ก็เบอร์บัญชีเมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ